ตามผลการแข่งขันฟุตบอลกันหน่อยนะครับโตต้าลีกครับ
ในรอบแปดทีมสุดท้ายแข่งขันกันเมื่อวาน
บุรีรำชัวร์ฟอร์มยอดเยี่ยมแม้จะโดนนำไปก่อน
แต่ก็กลับมาปิดเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
แล้วก็ได้สี่ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองแล้ว
ส่วนชมบุรีตกรอบฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย

เริ่มจากโตต้าลีกครับครับเกมที่ ช้างอารีน่าครับ
นี่เป็นจังหวะประตูขึ้นนำของทางอุบลยูเอ็มทีครับ
คู่แข่งของบุรีรำ ศิวรักษ์เนี่ยรับกระชอกนะครับ
แล้วก็ไปเข้าทางอภิวัตเพ็งประโคนตามซ้ำบอลชนเสาไปโดนพรรษาเข้าประตูตัวเองครับ

บุกอยู่สักพักใหญ่เหมือนกันครับได้ประตูจากคาเบียปาตินโย
แล้วก็กลับมาครึ่งหลังครับดูการดึงจังหวะของดีโอโก้ครับ

พลิกแซงครับปาติโยยิงติดก่อนแล้วบอลไปเข้าทางดีโอโก้ครับ
หลังจากนั้นบุรีรำตั้งเกมได้พวกเขา
พาเรทบุกยิงเลยครับกระดกจังหวะนี้ไปเข้าทาง

เล่นบอลก่อนได้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ
และดูการปั่นจังหวะนี้ครับปิดเกมเลยครับ
จากสุปโชคสารชาติ
โอ้ทรงผมใหม่นึกว่านักเตะบราซิลนะครับ

ผ่านเข้าสู่รอบรองได้ต่อไปครับ

นครราชศรีมาเอาชนะแกรนอันดามันระนองยูไนเต็ดไป สาม
หนึ่งนะครับอันดามัน
อันดามันนี่ทีมจากไทยลีกสามนะครับ
แล้วก็ชนบุรีครับเสมอกับ บี จี สี่สี่ ก่อน
แล้วมาต่อเวลาเนี่ยกลายเป็นบีจีนะครับ

ส่วนเชียงรายยูเนเต็ดเอาชนะแอร์ฟอร์สไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
โดยรอบรองจะมีการประกบคู่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้